เมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็ได้นัดหารือกับการรถไฟแห่งประเทศไทย
ขนส่งมวลชนบริษัทขนส่งแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในเรื่องของแผนการย้ายสถานีขนส่งผู้โดยสาร
สายเหนือแล้วก็สายอีสานไปอย่างย่านรังสิต
ซึ่งก็มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับงบประมาณในการก่อสร้างแล้วก็แบบแผนในการที่จะใช้พื้นที่ในส่วนต่างๆ และถึงแม้จะห่างจากจุดเดิมไปถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตร แต่ก็มั่นใจครับ
ว่าจะไม่ส่งผลกระทบมากเนื่องจากว่ามีรถไฟฟ้าสายสีแดงเปิดให้บริการแล้ว
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ซ่อมบำรุงและตรวจสภาพรถย่านรังสิตบนพื้นที่ สี่สิบห้า ไร่
จะเป็นจุดรับส่งผู้โดยสารสายเหนือและสายอีสาน
ซึ่งเป็นที่ดินของบขศเองและไม่ต้องซื้อเพิ่มค่ะ
เนื่องจากเห็นว่าสามารถรองรับจำนวนผู้โดยสารได้เพียงพอ
สถานีขนส่งที่รังสิตนี้นะคะ สามารถรองรับผู้โดยสารค่ะ
ได้เฉลี่ยวันละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น คน

กันกับที่สถานีขนส่งหมอชิดสองที่จตุจักรนั่นเองค่ะ
ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงยาวติดทางหลวงหมายเลขหนึ่ง
หน้ากว้างติดถนน เจ็ดสิบ เมตร ลึก หนึ่งพันหกสิบ เมตร
มีอาคารผู้โดยสารจอดรถโดยสารได้ถึง ยี่สิบสี่ คัน
มีที่จำหน่ายตั๋วปั๊มแก๊สอาคารสำนักงานและศูนย์ซ่อมบำรุง
ตามแผนนะคะก็จะขยายอาคารผู้โดยสาร

และอาคารสำนักงานบางส่วนค่ะ
ตามที่เราคิดนะครับก็คงจะเป็นพื้นที่ประมาณสองร้อยกว่าเมตรตรงนี้
ที่หลังต่อจากสถานีออกไปนะครับ
คงจะเป็นการต่อเนื่องทำเป็นชานชาลา โดยสาร
แล้วก็ที่พักผู้โดยสารยาวไปประมาณช่วงนี้ประมาณสองร้อยกว่าเมตรเนี่ยแหละครับ
แต่การก่อสร้างก็มีข้อจำกัด
จากที่มีเสาไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านตลอดแนว
ซึ่งสิ่งปลูกสร้างจะต้องห่างจากเซ็นเตอร์ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เมตร
และนั่นคือการบ้านของการออกแบบที่ทางบขศ.
จะต้องจัดการก่อนจะเริ่มการย้ายสถานีขนส่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
และอาจจะใช้พื้นที่ได้เพียง สิบหก ไร่ค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบกับสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดเดิมที่มีพื้นที่ เจ็ดสิบสอง ไร่แล้ว
บขสจึงต้องกระจายการให้บริการออกจากจุดเดียว
ซึ่งการให้บริการเส้นทางสายหลักนะคะก็จะใช้สถานที่ก่อสร้างใหม่
ส่วนพื้นที่เดิมก็จะให้บริการเส้นทางเพื่อการท่องเที่ยว
โดยเช่าพื้นที่ที่คสมกใช้อยู่ปัจจุบัน สิบหกจุดเจ็ด ไร่ค่ะ
จากนี้นะคะก็จะใช้พื้นที่จุดจอดแล้วจรใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าหมอชิด
สำหรับการให้บริการรถตู้โดยสาร
ปัจจุบันนี้เรามีเส้นทางของเส้นทางสายยาวของเส้นทางภูเก็ต
สมุยอะไรต่างมาเนี่ยเราก็จะมีการเชื่อมต่อมาส่ง
เรามีการแบ่งรถไม่ว่ารถเองไม่ใช่จะว่ามาส่งเฉพาะที่จตุจักรแห่งเดียว
เรามีการแบ่งการจัดการบริหารการจัดการโดยเอารถทางภาคเหนือบางส่วนเนี่ยไปส่งที่สายใต้
เพื่อจะลดเนื่องจากพื้นที่เราเล็กลงแล้วเราจะแบ่งการเชื่อมต่อให้สะดวกที่สุด
ครับวันนี้เราใช้วิธีการแก้ปัญหาตรงนี้ครับ
ส่วนผลกระทบต่อผู้โดยสารจากการย้ายออกไปห่างจากสถานที่เดิมถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตร
คาดว่าจะไม่มีผลกระทบมากนัก เพราะว่าจะเริ่มย้ายในปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีแดงก็จะเปิดให้บริการแล้วล่ะค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน